ก็มีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์ไปเล่นฟุตบอลโลก
อยู่ในสายที่ต้องบอกว่าไม่หนักเท่าไหร่นะครับ
ที่ประเทศมาเลเซียเป็นเจ้าภาพนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาไทยนั้นถูกจัดให้อยู่ในโถที่สาม
ร่วมกับทางด้านมาเลเซียเจ้าภาพญี่ปุ่นและทาจิกิสถานครับ
ซึ่งก็จะแข่งขันตามโปรแกรมนี้นะครับ
วันที่๒๐กันยายนนัดแรกไทยเจอกับญี่ปุ่น
กันยายนไทยเจอกับมาเลเซีย
และ ยี่สิบหก กันยายนไทยเจอกับทาจิกิสถานนะครับ

รายการนี้จะคัดเอาสี่ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ที่ประเทศเปรูในปีหน้า